เอาละเออมามา เออเออเออ
เขาบอกอย่างนี้หมอลำคึกคักจริงตอนนี้ฮะ
หลายคนเนี่ยจัดกันเปิดไลฟ์ในกลุ่มโอ้โหคึกคัก
ยอดขายบัตรเนี่ยดีดีเลย
บันเทิงไทยรัฐก็พาไปดูซะหลายวงนะฮะ
สายแซ่บก็มีหล่อสวยก็มา

ซึ่งวันนี้บอกเลยนะฮะว่าจัดมาแล้วเรียบร้อย
กับหมอลำคนนี้สายฮาเต็มตัว
ใหม่พัชรีชัยเลิศไปชมกันครับ
สาวกันทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่าง

คนหลอก สมมุติเมา เถียงนาน้อยต่อยเจ็บแล้วก็เถียงนาน้อยเอ๊ะอายนะต่อยอยู่เถียงนาน้อยเอาไปมานำ เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้ยไม่มีใคร

คุณผู้ชมหมอลำซิ่งสาวร่วมสมัยคนนี้น้องใหม่พัชรี
แสดงหมอลำมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ตอนนี้บอกเลยย่าง สามสิบเอ็ด แล้วนะฮะ
แต่เลือกเดินสายหมอลำซิ่งเต็มตัวผ่านมาไม่กี่ปีนี้เองนะฮะ
น้องใหม่เนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐประกาศตัวชัดเจนเลย
หนูเนี่ยขายสวยไม่ไหวค่ะพี่ขอมาสายฮาสร้างความคื้นเคงแล้วกันถนัดกว่า

ใช่ช่วงนี้นะฮะแล้วบอกเลยว่าฤดูการหมอลำก็กลับมาแล้วฮะ
ถึงจะเป็นรูปแบบออนไลน์ แต่ยอดขายบัตรเนี่ยปังไม่ต่างจากโชว์หน้าเวที
แล้วก็ตอกย้ำความเป็นนักร้องสายฮาด้วยผลงานเพลงล่าสุดครับ
เวอร์เพลงดังเมียหลวงควงปืน
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ดู เอ็ม วี กันก่อน
แล้วมาบอกกันว่าน้องเนี่ยมาถูกทางไหมเออ เมียหลวงควงปืนจะคืนเข้ามาดีๆหรือให้มี
การตายมันอดบ่ไหวแล้วเด้ออยากเจอเดียว
จัดต้องการลูกปืนสักนัดไม่พวกเล่นชู้ ถ้าถามว่าใหม่พัชรีเนี่ย จะไปแนวสวยอย่างเงี้ยไม่ได้ ก็คือไม่ได้เลย อย่าสวย ใหม่อย่าสวย
ก็คือใหม่ต้องอะไรใหม่ต้องโก๊ะใหม่ต้องบ้า มันแปลกอะค่ะพี่คือแบบไม่คือไม่มีใครคือไม่มี
เหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยอย่างเงี้ยค่ะจังใดก็ขอฝากให้เป็นกำลังแรงใจกันใน
เด้อค่ะช่วงนี้ก็ออกหากินบ่ได้เนาะค่ะเนาะช่วงโควิดจะเข้ากับให้

และก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่ยัง
สำหรับน้องคนนี้น่ารักจริงๆเลย ใหม่พัช รีเออ บอกเลยเพลงนี้เขามีท่อนฮิตนะ เออระยะห้าเมตรฉันบอกว่าเลยยิงบ่ผ่านเนี่ยเขาเล่นใน TikTok กันเยอะอะ ค่ะจำชื่อไว้เลยหมอลำร่วมสมัยใหม่ พัชรี เออ ค่ะ เออ
คุณผู้ชมแล้วบอกเลยว่าเพลงนี้นะฮะได้รับผลตอบรับจากแฟนๆดีมาก เข้าไปชมใน YouTube เนี่ยเจ้าตัวบอกเราเห็นแล้วชื่นใจ
เอฟ ซี ชอบมากนะฮะของแท้แบบนี้มันใหม่พัชรีต้องแซ่บปนฮา
ถึงจะถูกต้องแล้วจากความสำเร็จครั้งนี้ครับคุณผู้ชม
จากเสียงตอบรับของผลงานเพลงแล้วก็มีการเปิดโชว์ในกลุ่มปิดเนี่ย
เมื่อไม่กี่วันก่อนน้องใหม่แล้วก็สมาชิกในวง
ก็เลยถือโอกาสไปรำบวงสวงที่วัดป่าปฐมเทวารามจังหวัดขอนแก่น
น้องใหม่บอกว่าเป็นความเชื่อนะเป็นความศรัทธาส่วนตัว
ที่มีแต่พ่อปู่แม่ย่าที่ผ่านมาเนี่ยจะหาโอกาสมารำถวายแบบนี้อยู่บ่อยๆ
ยิ่งเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยก่อนการแสดงโชว์รอบที่ห้าของเธอ
เนี่ยเขาบอกว่าเกิดฝนตกหนักพอจุดธูปขอพรพ่อปู่ปุ๊บจู่ๆฝนหยุดเลยค่ะ
การแสดงก็ราบลื่นแล้วก็ยังเป็นโชว์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดอีกด้วยนะฮะ
แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยเอ่อเดินทางเนี่ยนำของเส้นไหว้แล้วก็ตั้งใจมารำถวายในครั้งนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม
ก็รอติดตามผลงานม่วนของเธอกันได้นะ
จำชื่อเธอไว้ให้ดีอย่างที่บอกไปน้องใหม่พัชรีนะ
สมัยนี้จะมาขายสวยขายเซ็กซี่อย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องหาด้วยนะคุณผู้ชม